มาดูเหตุการณ์ฆ่าโหดกันหน่อยนะคะที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หนุ่มแค้นผัวใหม่เย้ยศักดิ์ศรีบุกฟันดับต่อหน้าเมียเก่า
เมียเก่าเองก็ตอนที่เข้ามาห้ามเนี่ยก็เจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยคือฆ่าได้แต่อย่าไม่ได้กลายเป็นว่าแค้นต้องฆ่านะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านลักษณะคือเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่ในสวนลิ้นจี่ตรงนี้ค่ะเชียงดาวที่เชียงใหม่นะคะ
ตอนเข้าไปเจอเนี่ยเจออะไรก่อนรู้ไหมคะ

ภาพข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายร่องรอยการต่อสู้กันครับ
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ตำรวจไปพบศพผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผัวใหม่ของฝ่ายหญิงนะคะ
ชื่อว่านายสุวรรณอนุมัติอายุหกสิบห้าปี
สภาพศพเนี่ยคือบริเวณศีรษะเนี่ยมีบัตรแผลถูกฟันต้องใช้คำว่านับไม่ถ้วนค่ะ
ถูกมีดไดย่าเนี่ยฟันนับไม่ถ้วนเลยนะคะ
เลือดเจิงนองเต็มพื้นเลยใกล้กันไปพบร่างของฝ่ายหญิงชื่อว่านางสายดงแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี
สาหัสค่ะคนนี้สาหัสนะคะนอนหายใจรวยรินถูกฟันที่ศีรษะ
แล้วก็ข้อมือขวานะฮะกู้ภัยตอนที่ไปเจอเนี่ยต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
ที่เกิดเหตุยังไปพบอาวุธมีดของกลางด้วย
เป็นมีดไดย่าเปื้อนเลือดตกอยู่นะคะตำรวจก็เก็บไป

ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายพงเดชนุพรมอายุห้าสิบสองปี
เป็นสามีเก่าของนางสาย
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บหนีเลยหนีไปเลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นของตำรวจ

เป็นสามีใหม่ของนางสาย

คืนวันเกิดเหตุจริงคือสองมิถุนายนที่ผ่านมา
นายพงเดชเนี่ยก็คือสามีเก่าเนี่ยนะคะ

แล้วก็เรียกทั้งคู่ออกมาเคลียร์สิ

เคลียร์กันสุดท้ายไม่ได้มาเคลียร์นะคะ

เพราะว่าเกิดเหตุทะเลาะรุนแรงมากค่ะ

ใช้มีดไดย่าฟันหัวนายสุวรรณแบบ

ไม่ยั้งเลยนะฟันฉุบฉุบฉุบฉุบ
โอ้หัวนี่เละเลยค่ะ
ส่วนนางสายพยายามเข้าไปห้าม

นอนหายใจรวยรินตรงจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ปมสาเหตุเนี่ย

ชาวบ้านบอกอ๋อหึงไงหึงไง

เพราะเขาสองคนเลิกลากันได้สักประมาณสองเดือน

มาดูในมุมของคนก่อเหตุหน่อย
ตำรวจเชียงดาวค่ะจับกุมได้แล้วนะคะ

อ้างบอกว่าสาเหตุเนี่ย

แต่เกิดจากความแค้นที่ผู้ตายเนี่ย

เยยพูดจาถักถางในธรรมนองที่ว่า

นี่ค่ะโทรมาเย้ยในลักษณะนี้
โทรมาเยอะหยันตั้งแต่ช่วงสงกรานแล้วนะ

จะเคลียร์กับผู้ตายแต่ไม่รู้ว่าเคลียร์อีท่าไหนกลายเป็นฆ่ากัน

ตอนนี้ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ

หลังจากที่นายสุวรรณถูกทำร้าย
ก็ นอนครวนคลาง

ขับรถออกมาได้ แม่น
ขับมาได้มันโดนถ้ามันโดนยังเพราะว่าเนาะ แม่น เขาเขา

ไอ้เบิ้มอีกบอกอีกกูอีก
แล้วปอก็นอนคว่ำลงเหีย
ก่อนจะไปมันก็กำมือน้องนะ

โอ้เนี่ยค่ะ

ทีนี้ในมุมลูกสาวของผู้ตายหน่อยคุณผู้ชม
คุณจีรนันอนุมัติอายุสามสิบเก้าปี
ไม่เชื่อที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ผู้ตายหรือว่าพ่อของตัวเองเนี่ยเธอโทรไปเยอะหยัน
เพราะพ่อเป็นคนหูข้างหนึ่งไม่ได้ยิน

ไม่ใช่ปกติวิสัยที่จะโทรไปทะเลาะกับใครบ่อยได้แบบนี้
เพราะฉะนั้นแล้วลูกสาวของผู้ตายบอกว่า
ขอความเป็นธรรมนะคะขอให้ตำรวจดำเนินคดี
กับผู้ก่อเหตุตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ก็สอดคล้องกับชาวบ้านบอกนะคะ
ผู้ตายปกติแล้วเป็นคนที่นิสัยน่ารักนะ